กรณีนี้เนี่ยคุณผู้ชมมีผู้ชายชาวอำนาจเจริญเป็นผู้บาดเจ็บเนี่ย
ร้องกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีมาบอกว่าอยากขอความเป็นธรรมกับกรณีนี้
เพราะว่าตัวเขาถูกอศยิงโดยไม่ทราบสาเหตุ
แต่ทีนี้ค่ะกลัวว่าคดีมันจะไม่คืบหน้า
เพราะว่าทางฝากฝั่งของอศบอกว่าที่ยิงเนี่ย
ยิงเพราะว่าผู้ชายคนนั้นหลบหนีการตรวจค้นยาเสพติด

เหตุการณ์นี้ชายวัยยี่สิบปีถูกเจ้าหน้าที่กองอาสารักษาดินแดน
จังหวัดอำนาจเจริญหรือว่าอศ ยิง
บริเวณหน้าวัดนาอุดมตำบลหนองหายอำเภอเสนางคณิคม
ที่จังหวัดอำนาจเจริญเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อแปดตุลาคมเมื่อวันจันทร์นะคะ
ทีนี้หลังจากที่เกิดเหตุ
ตำรวจภูทรโพนทองพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน

ในที่เกิดเหตุมีกระสุนขนาด เก้า มม ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ หนึ่ง ปลอก

ทีนี้ นายอภิเชษไทยกุลหรือว่าคาทาอายุ ยี่สิบ ปี
ที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บคนนี้เขาก็เล่าให้ฟังนะคะ
บอกว่าช่วงเที่ยงของวันที่ แปด ตุลาคม
ขี่มอเตอร์ไซค์จะไปรับภรรยาพร้อมกับหลานชายวัยสามขวบ
ตอนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ขี่ตามกันมาสองคัน
พอมาถึงหน้าจุดตรงนี้ปั๊บหน้าวัดนาอุดมเนี่ยนะคะ

แล้วรถกระบะเนี่ยตีคู่มาปาดหน้า

ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้ชายนั่นเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบหรือเปล่า
แต่ที่แน่ลงมาไม่พูดพร่ำทำเพลง

กระสุนไปถูกมือของนายคาทาข้างขวาหนึ่งนัด
หลังจากนั้นนะคะนายคาทาก็ขี่มอเตอร์ไซค
ไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
แต่รถกระบะคันนั้นเนี่ยขับตามมาพุ่งเหมือนจะชนนะคะ

แล้วกระบะคันนั้นก็ขับหนีไปเลย
หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะก็ไปแจ้งความที่สภโพนทอง
แล้วก็ตัวนายคาทาก็ยอมรับด้วยบอกว่าตกใจนะ
พอรู้ว่าคนที่มายิงคนที่ก่อเหตุคืออศ
เดี๋ยวไปฟังเสียงผู้บาดเจ็บอย่างนายคาทาหน่อยนะคะ ผมก็ตกใจเหมือนกันครับ ผมก็ไม่
รู้ว่าเขายิงผมทำไมครับทำไมเป็นอสหรือตำรวจยิงผมแล้วทำไมไม่จอดไม่ถามอะไรเลยครับ ทำไมต้องขับ หนีครับ ไม่ครับไม่ได้พูดอะไรเลยลงรถมาคือยิงผมเลยครับคนที่ยิงผมอะเขายอมรับผิดแล้วแบบ ให้เคลียร์กันจบอย่างนี้ผมว่าผมไม่ยอมถ้า เขา ก่อนยิงเขาได้พูดอะไรกับเราไหม
นี่ค่ะก็ยังมีรอยที่พันผ้าก๊อตพันผ้าพันแผลไว้เนี่ยนะคะที่มือด้านขวา

ทีนี้เราก็ต้องฟังอีกด้านหนึ่งด้วย
เราก็ไปถามทางพันธุ์ตำรวจโททวีวัฒน์บัวศรี

ก็บอกว่าผู้ที่ก่อเหตุ อยู่สังกัดกองร้อยอศเสนังคณิคม
ทั้งสามคนตอนนี้ได้เข้าพบพนักงานสอบสวนเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็สารภาพด้วยบอกว่าได้ยิงผู้บาดเจ็บจริง
เพราะตอนนั้นไปขอตรวจค้นยาเสพติด
แต่ว่าผู้บาดเจ็บหลบหนีไม่ให้ตรวจค้น
ก็เลยเอาอาวุธปืนที่พกติดตัวมาเนี่ยยิงไปเพื่อข่มขู่เท่านั้น
แต่ยังไงก็ตามค่ะตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาก่อน
คือพยายามฆ่าแล้วก็นำตัวไปขออำนาจศาลฝากขัง

ว่าเรื่องนี้จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ